โอ้โห
สวยจังเลยนะเนี่ยอื้อหือ เอ๊ะ
ทำไมไม่มีคนเลยล่ะครับน้ำตกที่นี่

ต้องช่วงนี้คิดว่าฝนตกเยอะคนจะมาเที่ยวน้ำตกกัน
เอ๊ะคนหายไปไหนหมดไม่รู้ ครับ
อุตส่าห์ไปทำผมมาต้องสี่แสนนะฮะเนี่ย
กะจะมาโชว์นักท่องเที่ยวซะหน่อยไม่มีคนให้ให้อวดเลยเนี่ย
เพื่อจะมาเที่ยวน้ำตกนี่นะทำทรงผมเลยนะ
ใช่ครับ ไปต่อผมมาสี่แสนฮะ แสนสี่หรือ

โอ้โห นี่ เห็นน้ำตกแบบนี้เนี่ยหรือว่าเขาไม่มากัน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าว
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกัน

จะเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกเยอะ

แล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตกที่ผ่านมาเนี่ย

ฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งตอนนี้มีเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ ภาคเหนือภาคอีสานเกิดหลายจุดแล้วก็ทำความเสียหายเกิดขึ้น เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีว่าจะดูยังไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติเราไปเที่ยวน้ำตกแล้ว จะมีน้ำท่วมฉับพลัน มีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากภูเขาเนี่ยมีวิธีดูดูยังไง ครับ ครับ
ตอนนี้ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
อ่อนกำลังลงแล้วนะครับนี่คือเป็นภาพที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆนะครับ
ส่องผ่านจากภาพดาวเทียมออกมานะครับก็พบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนตอนบนหลักก็จะอยู่บริเวณพื้นที่แถว สปปลาวตอนบนนะครับ
กลุ่มฝนแถวพม่าก็เริ่มหายไปแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มฝนหลักนะครับ
ก่อตัวขึ้นมาใหม่ตอนนี้ก็คือกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนกลางครับก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญเลยทีเดียว
ในช่วงระยะเวลาสองสามวันนี้ใครอยู่ภาคใต้ก็อาจจะต้องระวังขึ้นมาหน่อยนะครับ
นี่คือภาพที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนขณะนี้นะครับ
พบว่าสีเหลืองสีส้มคือบริเวณที่มีฝนตกหนักปกกลุ่มหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับของบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ใครที่จะออกจากบ้านตอนนี้ในพื้นที่ดังกล่าวก็คงจะต้องตรวจสอบเส้นทางนะครับ

ส่วนนี้เป็นภาพกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าสีเหลืองๆคือกระแสลมแรงเนี่ยมีทิศทางเบี่ยงขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ
ก็คือเข้าหาบริเวณพื้นที่ประเทศพม่าซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
คาดการณ์ว่าช่วงหลังวันที่ยี่สิบกระแสลมก็จะอ่อนกำลังลง
คลื่นก็จะอ่อนกำลังลงบ้างนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
มาดูการคาดการณ์ฝนนะครับตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ

สังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่

ตอนบนไปถึงตอนล่างเลยนะครับ
หนักหน่อยอาจจะเป็นตอนกลางตามแนวชายฝั่ง

เพราะว่าทั้งฝนทั้งลมก็อาจจะแรงเป็นพิเศษ

กลุ่มฝนจากสปลาว
เริ่มมีการแผ่เข้ามาปกคลุมอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็เข้ามาในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่าง

แต่ว่าบางจุดก็อาจจะมีฝนตกหนักอยู่นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ฝั่งที่ติดกับทะเลอันดามันนะครับ

ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

สีม่วงคือคลื่นที่สูงประมาณสามเมตรนะครับ
ก็จะสังเกตว่ามีการแผ่วงกว้าง
น้อยลงกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ก็ยังคงเน้นเป็นฝั่งอันดามัน

ตามแนวชายฝั่งก็ยังคงเป็นคลื่นที่
มีความสูงประมาณสองเมตรอยู่นะครับ

คลื่นก็จะแรงกว่าช่วงเช้า

ดังนั้นช่วงเย็นตั้งแต่บ่ายสี่โมง

ต้องระมัดระวังหน่อยใครที่จะเดินเรือนะครับ

เวลาฝนที่จะเข้ามาตกกรุงเทพเนี่ย
ลมจะแรงในช่วงประมาณ

ช่วงสี่โมงเย็นก็จะเป็นช่วงที่มีความชื้นสะสมเยอะ

คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าสตูนตกทั้งคืนเลย

ตรังฝนตกทั้งคืนนะครับยังไม่หยุดเลยเหมือนกัน

แล้วก็บ้านใกล้เขาน้อยอำเภอเมืองจังหวัดน่าน

ปกติก่อนหน้านี้เนี่ยฝนฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ฝั่งพม่าเนี่ยฝั่งอันดามันจะถูกหย่อมฝนที่พม่าดูดไว้

ตอนนี้ก็เลยภาคใต้ก็เลยโดนหนักหน่อย
อย่างที่ค้างเอาไว้ถ้าเกิดเรามาที่น้ำตกแบบนี้นะครับ
สังเกตฝูงสัตว์ต่างเขาเงียบงันผิดปกติหายปกติตกใจผิดปกติ
ได้ยินเสียงเหมือนหินแตกบนภูเขาได้ยินเสียงต้นไม้โค้นล้มบนภูเขา
ดังไกลกล้องมาเนี่ยนะครับระวังไว้เลย
พื้นที่ที่เราอยู่อาจจะเจอแบบนี้โอ้โหไหนไปดูหน่อยซิเนี่ย
คุณระวังนะคุณระวัง
เจอแบบนี้ต้องออกจากพื้นที่นี้ให้มากที่สุด
ว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็นี่อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวอพยพตัวผมก่อนนะครับโอ้โห